คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยประมาณตีสองนะครับมันมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทรานะครับ
ตรงนี้แหละฮะเป็นจุดตัดทางรถไฟไม่มีไม้กั้น
กระบะคันหนึ่งบรรทุกคนงานมาคือผ่านมาเนี่ยโดนรถไฟชนเข้าไปพอดีเลยนะครับ
เสียชีวิตไปแปดศพนะฮะบาดเจ็บอีกสี่
กลางดึกคืนที่ผ่านมา มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะของบ้านหลังหนึ่งที่อยู่แถวจุดเกิดเหตุนะครับ
จะไม่เห็นเหตุการณ์ที่ชนกันแต่เสียงเนี่ยได้ยินชัดเลย
ตอนที่เสียงหวูดรถไฟเปิดดังลั่นแล้วตามด้วยเสียงโครมนะครับท่านผู้ชมครับ
เสียงหวูดรถไฟนะฮะ ค่ะ สองนาฬิกาสิบหกนาที
ตามด้วยเสียงชนแล้วเสียงลากอีกนะ
รถไฟชนรถกระบะนะครับแล้วท้ายกระบะเนี่ยบรรทุกคนงานมาเต็มเลยนะฮะ
นี่เป็นเสียงจากกล้องวงจร
นี่เป็นจุดตัดทางข้ามรางรถไฟที่ สถานีรถไฟคลองอุดมชลจร

ชาวบ้านเรียกว่าทางข้ามรางรถไฟคลองอุดม
เกิดเหตุนะครับนี่ฮะตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
กู้ภัยก็มารถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
มาจากลาดกระบังนะฮะที่จอดยังจอดติดเครื่องอยู่นะครับ
ส่วนผู้ที่มากับรถกระบะเนี่ยเสียชีวิตกันอยู่แปดศพนะฮะ
ผู้ชายห้าผู้หญิงสาม อายุก็แตกต่างลดหลั่นกันไปนะฮะ
อายุสิบแปดนี่น้อยสุดที่เสียชีวิตเยอะสุดก็หกสิบกว่า
มีคนเจ็บอีกสี่คนนะครับ
นี่คือคนเจ็บนะครับเป็นผู้ชายทั้งหมด
คนขับรถกระบะเนี่ยไม่เป็นอะไร นะเขาก็ให้การนะครับบอกว่า ค่ะ
รถไฟที่พุ่งชนเนี่ยชนเข้าท้ายรถกระบะเขาพอดี
ตรงส่วนของกระบะนี่เห็นมีคอกเหล็กตรงนี้ไหมฮะ
คือเขาบอกเขาบรรทุกคนงานจับปลามานะครับ
คนขับรถกระบะชื่อนายวิชัยอยู่เล็กนะครับอายุห้าสิบห้าปี
บอกเมื่อคืนนี้ขับรถกระบะบรรทุกคนงานจับปลามา
ให้นั่งท้ายกระบะทั้งหมดเลยมาจากกรุงเทพ
พอมาถึงจุดนี้ขับรถข้ามรางรถไฟ
จังหวะนั้นรถไฟเนี่ยพุ่งมาพอดีเลยฮะ
พยายามเร่งเครื่องหนีแล้วมันไม่พ้นครับ

แล้วช่วงเกิดเหตุเราได้ยินเสียงรถไฟไหมพี่
ช่วงเกิดเหตุเราได้ยินเสียงรถไฟไหมพี่?

ครับผมแต่แต่ฆ่ามาแล้วหรือไงครับ

เขาบอกว่าเฮ้ยไปเถอะ

สองคนมั้งน่าจะเป็นสิบสองคน สิบสองคน

คนขับเขาบอกเขาได้ยินเสียงนกหวีดเหรอ

กู้ภัยก็ไปเคลื่อนร่างของผู้เสียชีวิตทั้งแปดนะครับ
ไปที่สพเมืองฉะเชิงเซาก่อนนะครับ
เพื่อทำตามกระบวนการขั้นตอนต่าง
ก่อนจะส่งศพไปชนะสูตร
ญาติเองก็นี่ฮะ
มารอมาตรวจสอบกัน
เดี๋ยวต้องไปติดต่อรับศพอีกทีที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ

มีสามคนเส้นเอ็นฉีกขาดนะฮะ

บางคนก็นิ้วก้อยซ้ายกระดูกแตกนะครับ
เดี๋ยวหลังจากรักษาอาการบาดเจ็บ
หายแล้วก็ดีขึ้นเนี่ย
ก็คงจะต้องเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งตำรวจบอกนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาอะไรนะครับ

วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าจุดตัดข้ามทางรถไฟแห่งนี้เนี่ย
สร้างมาสามสิบปีแล้วนะฮะสามสิบกว่าปีนี่ตรงจุดตรงนี้นะครับ

จะมีสัญญาณไฟกระพริบกับป้ายแจ้งเตือนระวังรถไฟ ป้ายหยุดนี่ฮะ
แต่ไม่มีไม้กั้นนะไม้กั้นขึ้นลงเนี่ยไม่มีนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็มาตัดต้นไม้
ที่บทบังทัศนวิสัยเนี่ยออกไปแล้วนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้จะมีไม้นะฮะเมื่อวานนี้นะฮะต้นไม้เนี่ยสามสิงหาคม
แล้วเกิดเหตุเมื่อคืนใช่ไหม วันนี้ต้นไม้ไม่มีแล้วนะครับ
อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของคนที่จะผ่านไปผ่านมา
หลังจากวันนี้เป็นต้นไป บางทีมันมองไม่เห็น มันเป็นเหมือนมุมอับอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ

เห็นไหมคือกว่าจะเห็นอาจจะต้องไปถึงเนินแล้วอะ
คุณจิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราก็ทดสอบนะฮะ
ลองขับรถข้ามทางรถไฟตรงนี้ตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
ที่เห็นเป็นเนินเนี่ยเห็นไหมฮะ ต่อให้ตัดต้นไม้ไปแล้วนะ อ่าพอขับขึ้นมาเนี่ย
คือ พอขึ้นเนินมาแล้วมันถึงจะมองเห็นชัด ถ้าเป็นกลางวันมันก็มันก็คงดูง่ายหน่อย
กลางคืนอาจจะลำบากนะฮะ อ่ามันจะเป็นมุมอับพอดีนะครับ
นี่ครับ ทีนี้เมื่อสังเกตว่าก่อนที่รถไฟจะมามีการแจ้งเตือนอย่างไรบ้างนะครับ
พบว่าก่อนรถไฟมานะครับจะมีไฟสัญญาณเตือนขึ้น
นี่เห็นไหมฮะไฟสัญญาณเตือนสีแดงนี่จะกระพริบแบบนี้นะครับ
แล้วจะมีเสียงหวูด เป็นเสียงหวูดเตือน นะฮะ
จากนั้นรถไฟก็วิ่งผ่านไปเสียงหวูดนี่ไม่ใช่จากรถไฟขบวนที่แล่นผ่านนะ
เหมือนกับเป็นเซ็นเซอร์ที่มันจะขึ้นมาพร้อมกับสัญญาณไฟกระพริบ
แต่มันไม่มีไม้กั้นไง อ่า นี่นะฮะ
ชาวบ้านที่อยู่ติดกับทางข้ามรางรถไฟตรงนี้นะครับ
บอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะฮะ
เพียงแต่ไม่เคยมีใครเสียชีวิตเท่านั้น
ส่วนใหญ่จะบาดเจ็บเจ็บเล็กน้อย
สาเหตุก็เนื่องจากจุดนี้ไม่มีไม้กั้น
ส่วนไฟสัญญาณเตือนมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
เสียงหวูดเตือนมันก็เบามาก ค่ะ
อ่า
แบบนี้คือเหมือนถ้าขับรถมา

แล้วบางทีแล้วมันดังนิดเดียวไงใช่ไหม

มันไม่ได้วูดยาวอย่างนั้นเลยนะฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเธอเองเนี่ย
ที่เป็นชาวบ้านแถวนี้เนี่ยก็เคยนะฮะ
เคยจะเกิดอุบัติเหตุตรงนี้มาแล้ว
เราก็ขับรถเก่งมาเราก็มองซ้ายมองขวา
เราก็คิดว่ามันไม่มีแล้วอะแล้วพอขึ้นไปปุ๊บมัน
รถไฟมันมาจนตัวต้องรีบถอยลงมาดี
รถหลังไม่มา อืมแบบใช่เคยเกือบมาแล้ว
คือใจหายเหมือนกันอะแล้วมันแบบพอมาถึงจวนตัวแล้ว
มันถึงบีบแกให้อย่างเงี้ยอืม นั่นแหละ ไฟส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับมันมีบ้างไหม ไม่มีเลยมืดมาก ใช่มืดใช่นะมืดมืดหมดเลย แต่ที่กั้นก็ไม่เคยมี ไม่เคยมีอยู่แล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่านผู้ว่าขจรเกียรติรัก
พานิชมณีนะครับวันนี้ก็ลงพื้นที่มาดูจุดเกิดเหตุนะครับ เพื่อที่จะดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดเหตุขึ้นอีกนะฮะไม่ให้ซ้ำรอยแล้วก็ไป
ยี่ยมผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรด้วยนะครับ ขณะเดียวกันผู้
รถไฟแห่งประเทศไทยนะครับก็คือคุณนิรุธมณีพันธ์ บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ตัวของผู้บาดเจ็บ
และจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาหาทางป้องกันนะ
อาจจะต้องติดตั้งเครื่องกั้นอัตโนมัติ
หรือป้ายสัญลักษณ์ที่ชัดเจนกว่านี้
แล้วก็ต้องสร้างความเข้าใจกับคนในชุมชนด้วย